หลายคนก็เกาะติดกับเรามาทุกวันทุกวันเนี่ยนะคะ ความคืบหน้าของเสี่ยแป้งตอนนี้ตัวน่ะยังไม่เจอแต่ ครับ
เบาะแสหรือว่าหลักฐานต่างๆ ที่จะนำไปสู่การเจอตัวเนี่ยมันเจอเพิ่มเติมมากขึ้น คุณผู้ชมและนี่ ครับ
เจ้าหน้าที่เขาเสริมทัพนะเขาเอาฮอเนี่ยบินทั่วเลยปรับแผนล่าเพราะอะไรฮอที่
บินเนี่ยมันตรวจจับความร้อนข้างล่างได้ด้วย แล้วตรวจได้ทั้งกลางวันกลางคืนแยก ครับ
ออกด้วยนะว่าอันไหนคือความร้อนของคนอันไหนเป็นสัตว์โอเยี่ยม
ละค่ะคุณผู้ชมครับปฏิบัติการไล่ล่าที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณผู้ชมให้
ดูก่อนเลยการตามหาตัวนักโทษแป้งบนเทือกเขาบรรทัศน์เนี่ยหน่วย
เฮลิคอปเตอร์ก็บินสำรวจนะคะแล้วก็บินไปตรวจจุดที่เจอความ
ร้อน ตรงเทือก เขาบรรทัด นี่ ดู อ่าเดี๋ยวดูซิว่าไอ้ไอ้การส่องลงมาตรวจสอบครั้ง
ทำอย่างนี้ ใช่ แล้วพอเห็นแบบเนี้ยก็ นี่เป็นรัศมีแล้วมาอย่างนี้
จะรู้ได้เลยว่าเอ๊ะตรงนี้มันมีความร้อนอยู่ นี่มันเป็นความ อ่า
ร้อนของคนเพราะอะไรเนี่ยแหละค่ะเขาไปเจอจุดความร้อนบริเวณ
เขาบรรทัศน์ที่อยู่เหนือน้ำตกท่าช้างสัก สองถึงสาม กิโล นี่เจอตอนตีสาม อ๋อ
ของวันที่สิบห้าที่ผ่านมานะ แล้วเขาก็เลยคิดว่าเอ๊ะจุดความ ครับ
ร้อนที่เจอเนี่ยใช่จุดพักของเสียแป้งไหมแล้วก็การบินขึ้น
สำรวจของเจ้าหน้าที่เนี่ยนะคะถือเป็นปฏิบัติการพิเศษเพราะ
ปกติแล้วเนี่ยเวลาฮอเขาจะบินขึ้นเนี่ยเขาจะไม่ขึ้น
บินช่วงกลางคืนมันเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุไงกลางค่ำ
กลางคืนมันมองไม่เห็นใช่ไหมแต่เคสของเสียแป้งเนี่ยมันเป็น
เรื่องสำคัญก็เลยต้องเปิดปฏิบัติการพิเศษนี้แล้วเขาเอากล้อง
อินฟาเรดเนี่ยในการค้นหารวมถึงมีการตรวจสอบสภาพภูมิประเทศ
หลังจากที่ได้พิกัดคร่าวๆแล้วเนี่ยนะคะช่วงเช้าเนี่ยก็มี
การส่งเป็น หน่วยภาคพื้นประมาณสี่ร้อยนายเดินปูพรมขึ้นเขา
อีกรอบหนึ่งคือเขาปรับแผนเดินขึ้นเขาในแนวดิ่งไล่ล่าจากด้าน
ล่างเลยนะ ขึ้นไปข้างบนไปสู่จุดพิกัดที่เฮลิคอปเตอร์ตรวจ ครับ
ไปเจอความร้อน แล้วนอกจากกำลังคนแล้วเนี่ยแน่นอนค่ะเอา อืม
สุนัขสะกดรอยมาด้วยเอาสองตัวมาสองตัว มีสุนัขตำรวจโทจาก
กัวจากัวคือคือคือคือตัวไหนตัวไหนเป็นลาบราดอร์สีดำ ส่วนอีกตัว
หนึ่งเนี่ยเป็นสุนัขตำรวจตรีแนตตี้ลาบาดอร์สีช็อกโกแลตค่ะ
นี่ ใช่แล้วทั้งจากัวและแนตตี้เนี่ยผ่าน ซ้ายจากัวขวาแนตตี้
การฝึกอบรมการดมกลิ่นการสะกดรอยมาโดยเฉพาะเลยอันนี้เอา
มาเสริมกำลังในการค้นหานักโทษแป้งแล้วเจออะไรอีกอะ
นอกจากเนี้ย อ่านี่แหละครับรอยเท้าไงที่โปรยเอาไว้คุณผู้
ชมไปเจอรอยเท้านะครับ ตรงแถวไหนอะแถวน้ำตกฮะนี่นี่น้ำตก
มันจะมีทรายด้วยเห็นไหมเห็นไหมเห็นรอย หัวแม่โป้งนิ้วชี้เนี่ย
เนี่ยเขามองว่าเป็นรอยเท้าคนเจ้าหน้าที่ชุด
ลาดตะเวนยืนยันว่านี่แหละรอยเท้าเสียแป้งนี่ฮะและจุดที่พ
คือพื้นทรายนะครับริมลำทานของน้ำตกท่าช้างนะครับ
รอยที่เห็นใหม่ใหม่เลยนะนี่นี่รอยใหม่ใหม่เลยนะนี่แหละครับ
นี่แซคชี้ให้ดูเลย ยังไม่ถูกน้ำฝนชะล้าง
สันนิษฐานว่า นี่ใหม่ขนาดนี้นี่คือเขาบอกเป็นชั่วโมงได้เลยไหม
น่าจะมาย่ำตรงนี้ประมาณสักกี่ชั่วโมงที่ผ่านมาก่อนจะมาเจอ
เขาบอกสี่ห้าชั่วโมงมั้ง ไม่ เกินเนี้ย อ๋อเห รอ เฮ้ยก็ไม่นานนะ เหรอ ดอมดูดูรอยเท้านี่เป็นรอยเท้าข้างขวาป่ะ
ต้องข้างขวาดิเพราะนิ้วโป้งสูงสุดอ่าอ่าเนี่ยแล้วข้างอะไร
แต่มันไม่เหมือนกันนะ ถูกป่ะเพราะว่าข้างมันเหมือนเป็นรอยใส่รองเท้าป่ะ
แต่ขวาสุดอะอันซ้ายเหมือนเป็นเท้าเปล่าเหรอ
เอาไม่เป็นไรนั่นเจ้าหน้าที่เขาคิดกัน
แต่มันก็เข้าหลักสันนิษฐานใช่ไหมที่พี่เคยบอกใช่ไหม
คนเราหลงป่าหรือว่าแม้กระทั่งอยู่ป่าเนี่ยมันต้องมาลำทาน
ครับหาแหล่ง น้ำ อ่า อ่ารอยเท้ามีหลายรอยสังเกตได้ว่าเป็นรอยเท้าที่มีการสวมรองเท้าข้างหนึ่ง
ก็เมื่อกี้ไง อีกข้างไม่สวมไม่แต่ว่า ข้างขวาแล้ว แต่ว่า
แล้วก็ข้างขวาอีกใช่ไหม คืออันนี้คือสิ่งที่สงสัย
มีภาพที่เป็นรอยเท้าคู่กันไหมอีกอันหนึ่งอันนี้คุณผู้ชมว่า
ภาพรอยเท้าฝั่งซ้ายที่ไม่สวมรองเท้าเนี่ย มันจะต้องเป็นเท้าขวาถูกปะแต่ทำ อ่าอ่า ใช่
ภาพรอยเท้าฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นรอยเท้าที่เหมือนกับสวมรองเท้า
แล้วเวลาเวลาทำยังไงให้มันเกิดรอยแบบนี้ยืนขาไขว้กันเหรอ?
ไม่รู้ อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมฮะ
สั่งห้ามเลยนะพอเจอรอยเท้า
ห้ามทุกคนเข้าใกล้น้ำตกท่าช้างนะครับ
เพราะว่ามันใกล้เข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้ว
อันนี้เจ้าหน้าที่คิดนะ นะครับ แม่ส่วนเจ้าหน้าที่ก็นะครับ
คือเบิร์ตไม่ได้ถามตลกนะ แซคดูดิมีใครถอดรองเท้าป่ะ
อ๋อนึกว่าเป็นรองเท้าเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่ถอดรองเท้าหรือเปล่า หรือว่าทีมงานเราหรือเปล่าหรือยังไง
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใครจะไปใส่รองเท้าแตะเข้าป่า
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใส่แบบขึ้นสูงเลยกันทาก
แล้วรองเท้าชาวบ้านก็ไม่น่าจะใช่ด้วยรอยเท้าชาวบ้านก็ไม่น่าจะใช่
นี่แหละครับเขาก็เลยค่อนข้างมั่นใจเขาบอกเยอะเหรอมั่นใจเยอะ
ก็แปดสิบเปอร์เซ็นต์อะ ก็ไม่รู้เขาบอกมาแบบนี้เราก็ต้องรอดูไง แล้วทำไมสะอึก
เพราะว่าปฏิบัติการไล่ล่าเอาจริงถ้าเกิดว่านับตั้งแต่วันที่ออกจากโรงพยาบาลมา
นี่ก็ผ่านมาเท่าไหร่จะครบเดือนอยู่แล้ว ครับ
ก็นั่นแหละเอาคือเราเราอยากให้เจอนะอยากให้เจอเจ้าหน้าที่ทำงานเหนื่อย
คือรอยเท้าเนี่ยเจอแต่ไม่ชัวร์ว่าใช่ของนักโทษแป้งหรือเปล่านะ
แต่อันนี้เนี่ยคุณผู้ชมน่าจะน่าจะเป็นสิ่งที่นักโทษแป้งเนี่ยทานครับเป็นเสบียงระหว่างอยู่ในป่าก็คือขนม
แล้วจุดที่พบเนี่ยอยู่ใกล้กับน้ำตกเขาหัวช้างอยู่ในพื้นที่บ้านตระนี่แหละอำเภอปะเหลียน
ห่างจากจุดที่นักโทษแป้งปะทะกับเจ้าหน้าที่ประมาณสักหกร้อยเมตรครับ
ถุงขนมที่เจอเนี่ยเจ้าหน้าที่เจอในวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนก็คือเมื่อวานนี้
หลังการปะทะได้ห้าวันเนี่ยเนี่ยถุงขนมพวกนี้ แขวนอยู่บนกิ่ง อืม ขนม
ข้างในถุงพลาสติกสีขาวนะเป็นคุกกี้ สอดไส้ช็อกโกแลต อืมเออ
คุณผู้ชมน่าจะเคยกินแหละหาไม่ยาก
เป็นซองสีแดงสามซองแล้วก็ สีเขียวหนึ่งซอง ค่ะ
นี่ฮะเป็นแบบนี้ ผ่านการแกะกินมาแล้ว ครับ

จากลักษณะการแกะซองเชื่อว่าเพิ่งแกะกินไม่นาน
เนื่องจากซองขนมที่ถูกทิ้งไว้เนี่ยมดยังมาเกาะปากซองอยู่เลยอะ
คาดว่าเพิ่งทิ้งซองแหละ
คงไม่เกินสิบนาทีด้วยนะคุณผู้ชม
โหเมื่อกี้เจอรอยเท้านี่แบบสี่ห้าชั่วโมงนี่ว่า
หลักสิบนาทีนะลองฟังเจ้าหน้าที่ที่ไปเจอครับ
ยี่ห้อครีมโอ
ยี่ห้อครีมโอ จำนวนสี่ สี่ซองสี่ซอง
เป็นชนิดสีแดงสามสีเขียวหนึ่ง
ภายในมีเศษช็อกโกแลต ใหม่ ใหม่
มดกำลังตอมกิน คาดว่าจะผ่าน
นี่เจ้าหน้าที่รายงานเลยว่าตอนที่ไปเจอขนมเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

มันเป็นขนมในประเภทที่พกพาง่ายกินสะดวก

มีรายงานว่าเป็นซองขนมชิดชนิดเดียวกันกับที่
เจอในขนำของในพริกนะ ซึ่งขนำอันนั้นเป็นจุดพักค้างแรมคืนแรก
ของนักโทษของนักโทษแป้งหลังจากหลบหนี แล้วก็เป็นขนมที่นักโทษแป้งเนี่ยชอบกินมาก
ทีมข่าวก็ตรวจสอบร้านค้าที่จำหน่ายขนมยี่ห้อนี้
โอ้โหคุณผู้ชมเอาตรงนะมีขายหลายที่
แต่ทีนี้ในบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมีร้านที่ขายขนมยี่ห้อนั้นแค่สองร้านครับ
นี่เอามาหยิบให้ดูเลยอยู่ตรงแยกหัวถนนหนึ่งร้านฮะ
แล้วก็อยู่ตรงก่อนถึงน้ำตกโตนเต๊ะและน้ำตกโตนตกอีกหนึ่งร้าน
พอพบเบาะแสทั้งซองขนมและรอยเท้าเนี่ยเจ้าหน้าที่ก็อะมีความหวังขึ้นมา
ตรึงกำลังไล่ล่านักโทษแป้งกันต่อเนื่องเลยครับ
ก็แสดงว่าอาจจะไม่ได้กินไก่ดิบหรือเปล่า อาจจะกินเป็นพวกขนมพวกนี้อืม
ค่ะแต่ก็ต้องดูนะว่าไอ้ขนมพวกนี้คือมันแคลอรี่พลังงานเท่าไหร่
มันจะทำให้อยู่รอดได้แบบนั้นจริงใช่ไหม
เอาล่ะแต่ยังไงก็ตามมีคนแน่นอนมีคนแน่นอน
ค่ะรอติดตามปฏิบัติการนี้กันต่อนะคุณผู้ชม